ทุกผู้ชมครับมีกู้ภัยของร่วมกระตันยูจุดพระนครเนี่ยเขาอัดคลิประบายเอาไว้
บอกเมื่อคืนตอนตีหนึ่งนะไปช่วยเหลือคนเจ็บคนหนึ่งเป็นคนต่างด้าวเป็นชาวเมียนมา
ถูกทำร้ายถูกฟันเข้ามาทั้งแขนทั้งขานี่แบบเจ็บหนักอะ พาไปเนี่ยคุณเขียนมาสอนตั้งแต่ตีหนึ่ง ค่ะ
ยันตีห้าห้าโรงพยาบาลไม่มีใครรับเลย ไปได้โรงพยาบาลตอนหกโมงเช้า เขาเลยตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอาลองไปดูนะฮะคลิปที่เขาอัดเอาไว้นะครับ อืม ค่ะ
เกิดแต่เที่ยงคืน กว่า จนขณะนี้ตีห้าแล้วยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรองรับเลย
ยังนอนเลือดไหลไม่หยุด
อ่านี่ฮะอยู่ในรถของกู้ภัยนะครับเหมือนกับพันแผลปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาไว้
กู้ภัยร่วมกระตันยูจุดพระนครนะครับ บอกหาโรงพยาบาลรักษาคนป่วยไม่ได้ นะ
นี่เป็นคนที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บมานะครับเป็นชาวเมียนมาเป็นผู้ชายถูกฟันเข้าที่แขน
กับขาเป็นแผลชะกัน เขาก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลห้าแห่ง
เมื่อคืนนี้ไม่มีที่ไหนรับเลย
นี่ที่เกิดเหตุนะฮะ สุดท้ายเนี่ย เขาตัดสินใจไปจอดรถรออยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ตอนตีห้ากว่า แล้วก็อัดคลิปเอาไว้ วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบ
มาเนี่ยได้คุยกับทาง กู้ภัยร่วมกระตันยูคนนี้นะฮะชื่อคุณกรนะครับเป็นคนโพสต์คลิป
บอกว่าไปรับคนเจ็บมาช่วงเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งตอนนั้นได้รับแจ้งเหตุว่ามีคน
ถูกทำร้ายถูกฟันนะที่หน้าปากซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้าไปถึงก็เจอแบบนอนจมกองเลือดเลย
มีแผลชะกันที่แขนกับขาโดยเฉพาะแขนเนี่ยถูกฟันเกือบขาดนะฮะ กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้พาไปส่งโรงพยาบาลแรกก่อน
อันนี้ทางกู้ภัยเขาอ้างนะ เขาบอกโรงพยาบาลแรกปฏิเสธการรักษา ก็คือโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่ง
เราเอ่ยชื่อเพราะว่าทางโรงพยาบาลชี้แจงแล้ว เดี๋ยวท่านจะได้ฟัง จากนั้น เขาก็ไปอีก หลายโรงพยาบาลนะแห่งที่สองเนี่ย
เป็นเอกชน พอไปถึงเอกชนแห่งนั้นโรงพยาบาลแห่งนั้นบอกว่า รับรักษาก็ได้ แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยแขนขาอะไรพวกนี้เนี่ยถูกฟันมาเนี่ย
ก็พาไปโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งแห่งที่สามนอนให้น้ำเกลือ ไม่ได้เย็บบาดแผลอะไรให้ สุดท้าย
เนี่ยยังไม่มีใครมารักษาต้องพาออกมานะประสานศูนย์เอราวัณตลอดเส้นทางไปโรงพยาบาลรัฐอีกสองแห่ง
ประสานรอคำตอบเหมือนกับ
มีหมอไม่มีเตียงไม่รับได้ไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยจนตีห้ากว่า
ไม่รู้จะไปไหนแล้วเลยไปจอดรถรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
ตำรวจ แล้วทางศูนย์เอลวันก็ประสานกลับมาว่า โรงพยาบาล
สุรินทรเนี่ยให้เข้าไปรักษาได้ค่ะก็ได้ไปถึงตอนหกโมง
เช้าฮะ แต่ก็รออยู่นานมาก เที่ยงคืนครึ่งคุณเขียนมาสอนถูกฟัน หกโมงเช้าได้
เข้าโรงพยาบาล เหตุผลส่วนใหญ่เนี่ยคุณกรบอกว่าแต่ละโรง
พยาบาลก็จะมีเหตุผลอย่างเช่นมีคนเจ็บเร่งด่วนกว่าเตียง
เต็ม อะไรประมาณอย่างเนี้ย แต่ว่าทางคุณกรเขาก็ เอ๊ะหรือจะเป็น
เห็นว่าเป็นชาวเมียนมาหรือเปล่า แต่ว่าจะคนไทยคน ค่ะ
ต่างด้าวหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าเจ็บขนาดนี้ก็ควร
จะรับรักษาหรือเปล่า อ๋อแต่ทางเราก็พยายามที่จะขอขอขอความอนุเคราะห์จากเขาอยู่อยู่เกือบ

คิดว่าด้วยด้วยลักษณะของเคสที่มี อาการบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงนั้น
น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้เขาปฏิเสธ
ใช่ครับน่าจะใช่ครับ
เขาเป็นพม่าด้วยให้เท่าเทียมกันนะครับ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลแห่งแรกสุดเลยเนี่ย
ที่ทางกู้ภัยเขาพาไปเขาบอกคือกล้วยน้ำไทยหนึ่ง

อ้างว่าปฏิเสธการรักษาคุณเนติชาวไปสอบถามมานะฮะ
ต้องฟังคำชี้แจงด้วยนะครับอ่าลองฟังดูนะฮะ
นายแพทย์สุวินัยบุษราคำวงผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
บอกว่าคนไข้คนนี้เป็นชาวเมียนมาเป็นผู้ชาย
ถูกส่งมารักษาที่โรงพยาบาลมาถึงประมาณตีหนึ่ง
แพทย์ตรวจสอบร่างกายพบว่ามีบาดแผลที่ขาและแขนโดยเฉพาะที่แขน ถูกทำร้ายมาถูกฟันมาบาดเจ็บ หนัก
อยู่ที่เส้นเลือดนะที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เลือดออกเยอะมาก
แพทย์ที่เป็นแพทย์เวรประจำโรงพยาบาลบอกว่าการรักษาเส้นเลือดที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันเกิน
ศักยภาพของโรงพยาบาลต้องใช้เครื่องมือแล้วก็หมอเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ก็เลยแจ้งกับทาง
คนไข้ ว่าโรงพยาบาลมีความจำเป็น และไม่สามารถรักษาได้แนะนำให้ไปโรงพยาบาล ที่มีเครื่อง
เครื่องมือพิเศษที่พร้อมในการรักษามากกว่า ถ้าเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
เนี่ย เหมือนกับต้องรอส่งต่ออีก คือถ้าไปเลยเนี่ย จะรักษาได้รวดเร็วกว่า แต่ยืนยันว่าไม่ได้
ปฏิเสธการรักษาและไม่ได้เพิกเฉยเพราะก่อนที่จะให้ออกไปเนี่ยได้ทำแผลให้เรียบร้อยแล้ว
ทำแผลที่ขานะ ถามว่าเอาที่แขนทำไมไม่ทำ มันเป็นเส้นเลือดใหญ่ มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษทาง
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยหนึ่งก็จัดการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้เลือดหยุด แล้วก็แนะนำช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถไปก่อนแล้ว
โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นคนไทยคนไทยนะครับที่มีสิทธิประกันสังคมหรือสิทธิบัตรประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเราจะมีโรงพยาบาลที่เราเรียกว่าเป็นแม่ข่ายของเรา
ซึ่งเราสามารถส่งต่อไปได้เลย แต่ในกรณีที่เป็นไข้ที่คนไข้คนนี้เป็นพม่าเป็นคนไข้เงินสดนะครับ เราก็จะต้องติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่เราอยากจะส่งไปก่อน เพื่อติดต่อว่าเขามีเตียงพร้อมจะรองรับได้หรือเปล่าถึงจะส่งไปได้
ขี่ตามประกบมาแล้วก็เอามีดมาฟันนะ
มาทำร้ายในเส้นทางที่เดินทางเป็นประจำ
จากนั้นเขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้อีกเลย
เขาก็เลยไม่รู้เรื่องว่าไปโรงพยาบาลไหน
กี่โรงพยาบาลอะไรยังไงเพราะว่าตอนนั้นเขาบอก

หลังเกิดเหตุเนี่ยที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ย
ที่มีหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกับตันยูอะไรเนี่ย
เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยเราตอนนั้นเรารู้ไหม
ไม่รู้ครับตอนนั้นผม

เบื้องต้นเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
แล้วก็เย็บไปกี่แผล

ไม่หรอก

คุณคุณหมอไม่ได้แจ้งเลยใช่ไหมว่าว่าแผลเราแบบเส้นเลือดขาดหรืออะไรยังไง อืม อ้าว อืม
เป็นว่าตอนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือรักษาแล้ว